ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม
ผู้แทนจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ พรรคเพื่อไทย
เป็นผู้แทนราษฎรระบบเขตเลือกตั้ง
ที่ใช้เวลา ในการหาเสียงมานานพอสมควร

ท่านประธานครับผมนั่งตั้งแต่เช้า
ตอนเช้าผมโชคดีวันนี้

แล้วก็ได้ฟังการเปิดอภิปรายกันมา
ในฐานะที่ครูบาอาจารย์ผมยังไม่บอกนะ
ว่าผมจะรับหรือไม่รับแต่ผมให้คะแนนแล้ววันนี้
ทั้งฝ่ายที่ชื่อว่าค้าน
และฝ่ายที่ชื่อว่ารัฐบาลเนี่ย
อภิปราย ภาพรวมออกไปในทางที่เชิงลบทั้งหมดครับ
แต่เอาล่ะครับอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็มีความจำเป็น
พอตบท้ายก็ต้องบอกว่าผมรับ
ไม่เหมือนกับเที่ยวก่อนก่อน
ชื่นชมท่านนายก ควบคุมโควิดอย่างดีเยี่ยม
แต่มาวันนี้ไม่ได้ยินเลยครับ
นั่นก็แสดงว่าสอบตก
ท่านประธานครับผมไม่ลงในรายละเอียด

เพราะเขาพิมพ์มาให้ล้วนแต่เป็นคำวิเศษวิโสทั้งหมด
ในคำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่าย

ที่พูดไม่ใช่ว่าจะว่าเป็นนานนะ
แต่เข้าใจได้ว่างบประมาณแผ่นดินนั้น
เป็นเครื่องมือของผู้ที่บริหารประเทศ
ในการที่จะนำมาใช้มาแก้ปัญหา
มาสร้างความสุขให้กับประชาชน
แต่คนชื่อประยุทธ์จันโอชา
ที่มีคำนำหน้าว่าพลเอก
บริหารประเทศมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงวันนี้นี่
ใช้งบประมาณมาไม่น้อยกว่ายี่สิบล้านล้านนะครับ

คนบ้านผมถามว่ามันเยอะเท่าไหร่แล้วท่านผู้แทน
ผมบอกว่าถ้าเอาแบงค์พันวางบนทางรถไฟไปกลับ
ประมาณแปดสิบเที่ยวครับสุรินทร์กรุงเทพ

มันน่าจะแก้ปัญหาอะไรแล้วได้ทั้งหมด

ท่านมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
หลังจากที่ท่านเอาสี่กุมารออก พร้อมกูรูคืออาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ไม่เสียหายนะครับที่ยกตัวอย่างเพราะท่านเก่งเรื่องเศรษฐกิจ
แล้วก็ท่านปรีดีมาท่านปรีดีอยู่ได้สิบห้าวัน
ถอย ก็ไปเห็นแล้วว่ามันไม่ไหว
แล้วผมก็ลุกขึ้นมาท้วงติงตอนนั้นไม่ใช่วันนี้
ว่าบ้านเมืองมันไม่ไหวแล้วถ้าเศรษฐกิจบริหารอย่างนี้
โควิดมาช่วย ได้ออกพรกฉุกเฉินที่ผมสมญานามว่า
เป็นพลกฉาบฉวย ท่านประธานที่เคารพ ฉะนั้นการบริหารวันนี้
มันหมดเวลาแล้วจริงๆวันนี้บ้านเมืองมันเกิดวิกฤต
วิกฤตห้าอย่างอย่างน้อยๆที่ผมเรียกเรียงมาได้ท่านประธานที่เคารพ
วิกฤตทางการเมือง เอาละโควิดละครังช่วย
นะครับวันนี้เราก็เห็นนี่ขึ้นมาพูดไม่ใช่ยุคใคร
แต่เมืองไทยมันเป็นอย่างนี้จริง
ท่านประธานก็เห็นภาวะเรื่องนี้เกิดขึ้น
สองวิกฤตเศรษฐกิจไอ้นี่ไม่ต้องถาม
มั่นคั่งมั่นคงยั่งยืน
จนอย่างมั่งคั่งคือจนกันอย่างมั่งคั่งเลยครับ
แล้วก็มั่นคงจนจนมั่นคงครับ
แล้วก็ยั่งยืนยั่งยืนแน่
เดี๋ยวผมจะให้คาถาไปสามข้อ
ต้องเชื่อ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเก่งไม่ได้เก่ง
ท่านเก่งอยู่นิดเดียวคือความมั่นคง
เชื่อผมนะ ผมนั่งดูมาตลอด
ท่านเดินแต่จำอวดอยู่ทุกวันทำเหมือน
แต่ถ้าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรื่องโควิดผมจะขอคุยอีกสักนิด
แต่ผมคุยเศรษฐกิจก่อน อันที่สองวิกฤตทางการศึกษา ก็เห็นชัดชัน
ไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษานึกจะทำอะไร
ก็ทำได้ทำได้ มันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำที่
ผู้อาวุโสจากนครราชสีมาพูดตะกี้แหละครับ แต่เอาเธอท่านอยู่ฝ่ายรัฐบาล
ท่านก็ชมไปผมไม่ว่า อันที่สี่วิกฤตการระบาดของโลก
ควบคุมได้ชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือ ประชาชนคนไทยก็ให้ความร่วมมือ
สมทำงานกันเข้มแข็ง องค์การสาธารณสุขเขาทำงานกันอย่างรอบคอบ
สวมแมสล้างมือ ใช้เจลเขากลัวตาย
แต่พอก็จริงๆเป็นนั่นแหละครับประธาน
วันนี้เอาประชาชนมาเป็นจำเลยเดี๋ยวจะคุย
ตอนเช้าไม่รู้ใครคุยท่านประเสริฐ นะครับบุญเรืองรู้สึกว่าจะคุยว่า
เอาไปเอามาที่อวดอย่างนู้นอย่างนี้ท้ายที่สุด
เมืองไทยจัดอันดับถอยล่นลงไปกับขบวนการการคอลลับชั่น
นี่มองให้เห็นถามว่าทำไมวันนี้ผมลุกขึ้นมาพูดเรื่องเหล่านี้
ก็ท่านบอกก่อนบริหารประเทศ ท่านบอกว่าประเทศไทยนี่บริหารง่าย
บริหารสบายผมจำไว้วันนั้นอยู่ในสมองผมเนี่ย
อยู่ตลอดเลยว่าโอ้ทำไมท่านขี้อวดแท้ เพราะผมก็ไม่เห็นว่าท่านมีบทบาทเด่นอะไร
ก่อนที่จะขึ้นมาปฏิวัติ นอกเว้นแต่ท่านวางแผน
การปฏิวัติวันนั้นได้ยอดเยี่ยมจนไม่มีการนองเลือด
เพราะท่านคิดไว้นานคุยไว้นาน นอกนั้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยครับ
เรื่องแหล่งน้ำเรื่องยาเสพติดเรื่องราคาสินค้าเกษตรเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
เป็นเรื่องเรื่องท่านประธานครับ วิกฤตเศรษฐกิจก็ดังที่เห็น
แก้ไม่ได้หรอกครับแก้ไม่เป็นเราเสนอสภาในอะไรขึ้นมาเนี่ย
ท่านก็ไม่เอาโดยเฉพาะกับฝ่ายค้าน ผมเคยนำเสนอว่าพรรคเพื่อไทย
เราเคยประสบผลสำเร็จ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
ก็ไปขยายต่อสิครับมันเป็นโจทย์ลดรายจ่ายก็เช่น
สามสิบบาทรักษาทุกโรคลดค่าเล่าเรียนลดนู่นลดนี่ลดนั่น
ให้โอกาสกับประชาชนนั่นก็คือลดลดโดยปริยาย
เพิ่มรายจ่ายก็ เพิ่มรายจ่ายเพิ่มรายได้
นั่นก็คือสร้างแรงงานสร้างงานนะครับสร้างงานให้เกิดขึ้น
ทำสี่ห้าอย่างนี้ ประชาชนก็มีความสุขแล้วครับ
ท่านประธานครับแต่ท่านไม่ยอมฟังเพราะท่านถือว่า
พวกเราไม่ใช่ท่านนะครับผมรู้ว่าพวกเราคุยไปเถอะ
คุยยังไงวันนี้ท่านก็ยังมีความสุข แต่พวกเราคนเป็นผู้แทนราษฎร
แม้กระทั่งว่าท่านประธานเองท่านก็มีความทุกข์
เมื่อเกิดภาวะวิกฤตกับประเทศอย่างนี้ ท่านอยู่สบายนี่
บ้านไม่ต้องเช่าค่าไฟก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำก็ไม่ต้องจ่าย
สิ้นเดือนก็ไปเบิกที่กรม แต่คนที่ในกรุงเทพหาเช้ากินค่ำนะครับ
ค่าบ้านค่าแฟลตก็โดนไล่ออก ค่าไฟไม่มีค่าน้ำไม่มี
ไอ้ตรงนี้ต่างกันแล้วไม่คิดถึงเงินโบนัส
ไม่คิดถึงเงินเบี้ยหวัดไม่คิดถึงนู่นถึงนี่ถึงนั่น
เศรษฐกิจจะเป็นยังไงท่านก็ไม่ได้สนใจแต่ทำเหมือนนะครับ
หรือท่านไม่รู้หรือท่านไม่ทราบ วันหนึ่งท่านพูดดี
ท่านบอกว่าอยากได้บัณฑิต บัณฑิตคือแปลว่าผู้รู้
มาอยู่ใกล้ ผมก็เชื่อว่าบัณฑิตหลายคนอยู่ใกล้ท่าน
คนที่ใกล้ๆท่านก็มีบัณฑิต แต่ผมเชื่ออยู่อย่างว่าท่านไม่ค่อยฟังบัณฑิต
แต่ท่านไปฟังไอ้พวกขยะเปียกมากกว่าครับ ท่านประธานอาจจะไม่เข้าใจขยะเปียก
ผมขอสายใจนิดนึง ในบรรดาของทั้งหมดคำว่าขยะนี่ไม่มีใครเอานะครับ
แต่ถ้าเป็นขยะแห้งเนี่ยอย่างน้อยมันมีประโยชน์ครับ
เป็นเชื้อเพลิงได้ แต่ขยะเปียกทำอะไรไม่ได้เลยครับ
แต่ผมสังเกตดูนายกชอบเชื่อคนอย่างนี้แหละครับ มันก็เลยทำให้วันนี้สมองท่านก็ไม่ปราดเปรื่อง
แล้วกรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนาด้วย ท่านชอบว่าเขาท่านได้ตำหนิเขา
จนกระทั่งว่ามีกรรมวันนี้ยังไงเศรษฐกิจก็ฟื้นช้าครับ
เพราะที่ผ่านมาสามล้านล้านงบปีหกสี่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนับ
ภาษาอะไรกับปีหกห้าที่จะถึงนี้ของงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านคือสามล้านล้านกับหนึ่งแสนล้าน
แล้วเป็นงบที่ต้องขาดดุลอีกเจ็ดแสนล้านขาดดุลนี่คือหนี้นะครับ
ชัดเจน ประเมินค่า รับดอกเบี้ยมารับภาษีมา
ได้สองล้านล้านกว่า เหลือก็นี่คือเก่าแต่ผมเชื่อว่าท่านชาชิน
ท่านมีหนี้ก็เยอะแยะคิดคิดอะไรไม่ออกก็กู้
มีปัญหาไม่ต้องบอกก็กู้ บ้านเมืองมันจะไปได้ปะครับ
ไอ้คนรุ่นหลังมันจะอยู่ยังไงถึงมันไม่ยอมไงล่ะครับ
ผมดูการตั้งงบปีนี้ แล้วยังดื้อ ยังดื้อผมไม่ได้โกรธทหารนะครับ
พี่ชัยชาญพี่ชาญชัย ผมไม่ได้เคยเกลียดกับทหารนะครับ
ผมเคารพ แต่บางทีเวลาเขาตำหนิบ้างเราต้องฟัง
อายุโทปกรณ์ ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือแก่วงการทหารในวันนี้
ถ้ามันชะลอบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ เพราะซื้อมาแล้วมาเก็บ
แต่ไอ้คนรอความตายที่ตายกันวันหนึ่งไม่รู้กี่คนเนี่ย
ตายกันเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ย แล้วก็รออาหาร
รอเพื่อจะมาแก้ความทุกข์ยากให้ในวันนี้นี่ อีกจำนวนเยอะแยะ
อาวุธที่พอมีวันนี้ก็ยังไงก็ปฏิวัติสำเร็จอยู่แล้ว เราไม่ต้องคิดไปรบกับคนอื่นต่างบ้านต่างเมืองหรอกครับ
ก็ไม่ลบเพราะแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็มีไวรัสโควิด
นะครับเราคิดถึงแก้ปัญหาให้กับประชาชนก่อน ผมเสียดายประชาชนเยอะแยะที่เขาไม่ควรตาย
แต่เขาต้องมาตาย เพราะการวางแผนของรัฐบาลที่ผิดพลาด
ได้แต่โอ้อวด หลายคนเสียดายมีประโยชน์กับประเทศชาติเยอะ
เช่นนักคอมชวนชื่นนี่ ผมเสียดายนะครับ แต่อย่างน้อยไม่เป็นไรครับ
ยันนครก็ไปส่งอย่างน้อยคนอย่างผมคิดถึง แล้วยังคิดถึงวลีเด็ดของท่านด้วย
ที่ท่านพูดไว้สั้นๆนะครับ สองคำถ้าใครไม่รู้อะไรก็ไปดูในเฟซเรา
บอกท่านนายกด้วย หลายคนเนี่ยเขาไม่ควรตายถ้าเราระมัดระวัง
แล้ววันนี้ไอ้สบคนี่ วันนี้ไม่ใช่เป็นหน่วยงานเที่ยงตรงแล้วครับ
เข้าข้างการเมืองชัดเจน ชัดเจนยังไง ออกมาแถลงข่าวแต่ละวันนี่
ผม มีเนื้อหาข่าวอยู่ ท่านประธานครับดูตรงไหนเนาะ
นี่ท่านสังเกตเห็นไหมท่านประธาน สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
สามสิบเอ็ดพฤษภาหกสี่ตั้งแต่หนึ่งเมษา
บอกหมดผู้ติดเชื้อใหม่เรือนจำที่ต้องขังรวม
หายป่วยกลับบ้านหายป่วยสะสมผู้ป่วยสะสมเสียชีวิต
แต่ไม่เคยบอกว่าเสียชีวิตทั้งหมดเท่าไหร่ ผมไม่รู้นะครับ
ตะกี้มีน้องก็บอกผมว่าเสียชีวิตไปพันกว่าคน มันจริงหรือเปล่า
มันอาจจะมากกว่านั้นแต่เราไม่รู้ วันนี้ต้องทำกันแบบเปิดเผย
คือวันนี้รัฐบาลเนี่ยมีผู้แทนคนหนึ่งผมนั่งฟังว่า
สร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนสิครับในการแก้ปัญหาโควิด
มันสร้างไม่ได้แล้ว เพราะเขาขาดความศรัทธา
เขาขาดความศรัทธาตั้งแต่เบื้องต้นใหม่ๆอันนี้โทษนะครับลุงป้อม
ผมก็รักเคารพท่าน ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ก่อน
ถ้าผมฉีดยาไปผมตายใครจะรับผิดชอบ ไอ้ชาวบ้านมันก็กลัวสิครับ
ขนาดรองนายกยังบอกว่า ผมตายขึ้นไปผมมีปัญหาอะไรขึ้นมา
แล้วเขาก็เลยกลัวที่บ้านผมท่านประธาน
จังหวัดสุรินทร์ให้ชาวบ้านเห็น ว่าสสก็ยังกล้าฉีดกลัวทำไม
เพราะผมอยากเห็นบ้านเมือง ผมอยากเห็นเขาครอบครัวเขา
ผมไม่อยากเห็นการสูญเสียจากหลายหลายคนในทีวีเช่นนครชวนชื่น
ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ทำบุญกันเลย แบกขึ้นเมนก็เผาเลย
ภรรยาอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ป่วยก็ไปหนักอีก
บุคคลเหล่านี้ถ้าเราได้เตรียมการในวันนั้นเนี่ย
มีวัคซีนมาฉีดมียามาดูแลดิ
ผมคิดว่าเมืองไทยมันไม่ได้ เกิดอะไรมากเพราะคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีวินัย
เป็นคนที่เชื่อฟังของทางราชการที่สั่งยังไงก็ปฏิบัติอย่างนั้น
แต่รัฐบาลพยายามบกเม็ดพยายามสร้างภาพ
ใครจะตายเท่าไหร่ก็ช่างมันกูขอบริหารอำนาจก่อน
อย่างนี้มันไม่ได้ ท่านนายกครับด้วยความเคารพ
ผมครูบ้านนอกผมรู้ปัญหา ของชาวบ้านตาสีตาสายายมียายมา
ผมไม่อยากพูด บางคนก็บอกว่านายกอบตก็ยังบริหารจัดการ
มีความรู้ความสามารถมากกว่านายกรัฐมนตรี
ผมโกรธกันมาหลายคนแล้ว เพราะผมถือพวกคุณมาดูถูก
นายกรัฐมนตรีผมไอ้คุณแค่นายกอบตเอง
มาเทียบชั้นอะไร นี่เหมือนกัน คือวันนี้เล่นเกมกันจน
นี่ยกตัวอย่าง อบจ มีงบจะมาซื้อวัคซีน
พอมาซื้อวัคซีนเสร็จทางนี้ก็บอกว่าคนท่านนั้นว่าได้
ท่านนี้ว่าต้องไปถามท่านนู้นก่อนไปถามองค์กรนี้ก่อน
ท้ายที่สุดชาวบ้านก็ตกเป็นจำเลยอีกแหละครับ

มีคนหลายคนถามผมนั่งคุยข้างนอกว่าทำไมไม่ได้
ก็ผมบอกว่ารัฐบาลนี้เขาไม่ส่งเสริมการกระจายอำนาจอยู่แล้ว
การให้อำนาจกับประชาชนการให้อำนาจกับท้องถิ่น
เขาไม่เอาอยู่แล้วเขาอยากรวมศูนย์
ขนาดในรัฐบาลเองพรบเขายังยึดมาไว้หมด
รองนายกก็ไม่มีโอกาสได้บริหารรัฐมนตรีก็ไม่มีโอกาสได้บริหาร
แล้วคุณเป็น อบจ คุณจะได้มีโอกาสบริหารได้ยังไงท่านประธาน
ผมก็ชี้แจงให้เขาฟังท่านประธานครับ
ผมอาจจะไม่ได้คุยลงในรายละเอียดเรื่องงบประมาณ
เพราะยังมีวาระที่สอง ผมจะมาแจกแจง เป็นวาระเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
แต่ก่อนจะจบ ผมก็เกรงใจท่านประธานนะครับ
เพราะว่าท่านส่งสัญญาณแล้ว ผมก็ฝากวันนี้นอกจากวัคซีน โควิดแล้ว
วัคซีนโคกระบือกำลังมาในภาคอีสาน พี่น้องชาวเกษตรกรน่าสงสารครับวันนี้
ชาวบ้านที่มาทำงานในกรุงเทพก็หนีกลับไปอยู่บ้านหมดแล้วครับ
ไปทำการเกษตรไปเลี้ยงสัตว์พอเลี้ยงวัววันนี้
วัวมีโรคอีกแล้วครับเกิดโรคใหม่ขึ้นมา
เป็นโรคฉุกเฉินอีกครับโรคก็เรียกว่า lumpy skin ครับ
ไม่มีวัคซีนแต่เมื่อวานก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและรอง ผู้ช่วยรัฐมนตรี
เห็นไปสนามบินสุวรรณภูมิไปเอาวัคซีนมา ผมก็สอบถามว่าวัคซีนแถวเมืองไทยไม่มีไม่มีเมืองไทยไม่เคยคิดทำไหมครับ มีอยู่นู่นแหละครับตุรกีแอฟริกา นะครับมีอยู่ต่างประเทศสามประเทศ ผมก็บอกว่าเมืองไทยมันต้องทำพวกเหล่านี้เพราะมัน
เป็นเมืองเกษตร นะครับแล้วก็โควิดวันนี้มันก็ต้อง
ดำเนินการหลายเรื่องนะครับเราต้องเตรียมการสินค้าทางการเกษตร
นะครับถ้าพี่น้องวันนี้พี่น้องชาวการเกษตรนี่
สามารถกำหนดราคาได้อย่างเดียวครับคือโคกระบือ
ส่วนผักนี่ไม่ได้เลยนะครับอย่างอื่นนี่ไม่ได้ นะครับ
เรื่องแหล่งน้ำจริงๆปีนี้งบอื่นผมอยากตัดให้หมด
เอาไปทำแหล่งน้ำกับการทำถนนเล็กๆน้อยๆเข้าหมู่บ้าน
ทำให้การสัญจรไปมาสะดวกมีน้ำมีแหล่งน้ำมีตลาด
สร้างรายได้นั่นแหละครับ สร้างรายได้ เอาละครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมก็มีเพื่อนผู้แทนจริงๆแล้วนี่
ท่านสุทินบอกว่าให้ครูมานิดสักสามสิบเที่ยวนี้
แต่ว่าน้องเขาวันนี้ห้าหกสิบคนครับ
รับการบ้านมาจากพื้นที่หมด โดยเฉพาะอีสาน
เราเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องจัดสรรเวลากันตามพอประมาณ
เพราะว่ามีแต่ชาวบ้านฝากมา ผมก็อยากมากราบเรียนท่านประธานสั้น
ก็ท้ายที่สุดนะครับก็ฝากท่านนายก ท่านครับ
ท่านเป็นนายกมานานแล้วท่านอย่าคิดต่อเถอะครับ
อำนาจบางครั้งมันก็หอมหวนครับ แต่บางครั้งมันจะเป็นมูแมลง
บินกลับมาหาตัวเอง แล้ววันนั้นนี่เกียรติยศเกียรติภูมิ เกียรติศักดิ์
มันจะไม่เหลือเลยนะครับ แล้วยิ่งทำท่านทำงานด้วย อำนาจ
ด้วยโทษะด้วยโมหะ ท่านไม่มีอริยสัจสี่เลย
เท่าที่ผมสังเกต แล้วท่านจะเจ็บปวดครับ
ท่านเชื่อผมนะครับวันนี้ท่านคิดลงจากเวทีนะครับ
ปูบันไดลงมาลงมาให้สวยยังไงเขาก็เรียกท่านว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วครับท่านก็ได้ตำแหน่งหลายหลายตำแหน่ง
แล้วก็เป็นนายกตรีเกินความคาดฝันแล้วแหละครับ
ท่านเชื่อเถอะครับท่านเชื่อคนที่มาจากประชาชนนะครับ